จังหวัดชายนาฏอีกสักที่ไปส่องขันน้ำมนต์เหมือนกัน
ที่นี่เขามีการทำพิธีพุทธาพิเศษที่ยิ่งใหญ่ครับ
ดูเอาแล้วกันองค์พระเก่าแก่นะ
ที่นี่คือวัดโพธารามที่ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาท จ้ะ
ทางเจ้าวาดวัดหลวงพ่อผอมไง
ท่านเป็นเกจิชื่อดังอยู่แล้วก็ได้ร่วมทำพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลรุ่น
เลื่อนสมณศักดิ์ณโบสถ์มหาอุดที่สร้างสมัยรัชกาลที่สองอายุกว่าสองร้อยห้า
สิบปีโบสถ์เขาเป็นแบบนี้ครับ
แล้วนี่คือความเข้มขังแล้วก็วัตถุมงคลต่างค่ะ

เห็นแล้วตาเป็นมันตาเป็นมัน ตาลุกวาว
ภายในมีพระประธานแล้วก็ภาพเขียนที่ทางวัดเนี่ยได้ทำนุบำรุงเอาไว้
ให้คนรุ่นหลังเนี่ยนะฮะได้รับชมแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้กันไป
สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้เขาถือว่าเป็นครั้งแรกนะ
ที่เปิดโบสถ์เก่าแก่เพื่อทำพิธีเพิ่มความขลัง
ลูกศิษย์เขาก็มาเช่าบูชาหากันไป
เนี่ยในพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลก็มีศิษยานุสิตและประชาชนร่วมพิธีนะ
กว่าคนได้มากันเยอะเลยนะครับ
มาเพราะแรงศรัทธาจริง
เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วพลาดได้ไง
พลาดยังไงเราไปสิรออะไร
ไปดูของดีของเด็ดกันหน่อย
เขาบอกว่ามันอยู่ที่ขันน้ำมนต์

เอาล่ะถ่ายแล้วอย่าลืมนะ

คือบางคนถ่ายแบบอยากจะได้แบบหน้าชัดหลังเบอร์

ตรงหน้านี่เบลอไปหมดเลย

อย่ารีบสิค่อยส่งมาเดี๋ยวผมเช็คก่อนในกลุ่มผมมีบ้างไหม
คุณมีรูปอะไรขอดูรูปในกลุ่มได้ไหม

อยู่ดีก็ช็อตลงขำแห้ง
ตกใจมีคนมา happy birthday เยอะ

จะมาขอดูกลุ่มตกใจ